คุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างอินโดนีเซียนะครับ
เขามีแนวทางเรื่องของการพัฒนาชุมชนอย่างน่าสนใจมาฝากครับ
เขาเอาชุมชนแออัดแห่งหนึ่งครับอยู่ที่ย่านจังหวัดชาวากลางขึ้นมา
ซึ่งบ้านเรือนซุดสมมากไปทาสีใหม่ตกแต่งใหม่ให้มีความสวยงามเป็นสีมรุ้งนะครับ
ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนให้กับประเทศได้เป็นอย่างดี
นี่คือหมู่บ้านกำปุงเปลังงีในจังหวัดชวากลางของอินโดนีเซีย
ครั้งหนึ่งคือชุมชนแออัดทรุดโทรม
แต่ตอนนี้สีสันสดใสและภาพวาดศิลปะบนกำแพงบ้าน
ได้ทำให้กำปุงเปลังงีกลายเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ในอินโดนีเซีย
ที่ถูกขนานนามว่าหมู่บ้านสีรุ้ง
แปลงโฉมชุมชนแออัดแห่งนี้ให้กลายเป็นหมู่บ้านสีรุ้ง
ใช้เวลา หนึ่ง เดือนด้วยงบประมาณกว่า เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท
สนับสนุนโดยรัฐบาลท้องถิ่น

ครูของโรงเรียนเอกชนในท้องถิ่นคือผู้ริเริ่มโครงการ
ซึ่งเขาได้ไอเดียมาจากการพบเห็นการปรับปรุงชุมชนแออัด
ในพื้นที่อื่นๆของประเทศ
เขาเชื่อว่าโครงการนี้จะสร้างประโยชน์ให้ชุมชน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสริมสร้างพลังทางเศรษฐกิจ
ขณะเดียวกันโครงการนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากคนในชุมชน
มาร่วมกันปรับปรุงหมู่บ้านให้สวยงามน่าอยู่
เป็นการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์
และทำให้ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของหมู่บ้านนี้ร่วมกันอีกด้วย
ปัจจุบันหมู่บ้านศรีรุ้งที่ประกอบไปด้วยบ้านเรือนที่ถูกแปลงโฉมแล้ว

สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
สีสันสดใสและภาพวาดบนฝาผนังบ้านเรือน
กลายเป็นฉากสวยให้นักท่องเที่ยวได้บันทึกภาพ
นักท่องเที่ยวคนนี้บอกว่าหมู่บ้านนี้มีลักษณะเฉพาะตัว
ก่อนหน้านี้เธอรู้ว่าที่นี่เคยเป็นเขตสลัม
และเคยผ่านไปมาโดยไม่ได้ให้ความสนใจ
แต่ตอนนี้สีสันที่ถูกแต่งแต้มลงไป
ได้เปลี่ยนทุกอย่างให้ต่างไปจากเดิม
ส่วนคนในชุมชน บอ กว่าค วาม เปลี่ยนแปลงที่ เกิดกับ ห มู่บ้าน Kampung yang diam sekarang sudah bisa dikatakan
จากสลัมเป็นที่ท่องเที่ยวส่งผลดีต่อชีวิตความเป็นอยู่
แต่ก่อนที่นี่เป็นชุมชนที่เงียบเหงา
แต่หลังถูกแปลงโฉมที่นี่ก็คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยว
คนในชุมชนสามารถขายอาหารและของที่ระลึกต่าง
เป็นการสร้างพลังให้กับผู้หญิงในชุมชน
ให้สามารถเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว
การทาสีปรับปรุงบ้านเรือนของคนในชุมชนกำปุงเปลังงียังคงดำเนินอยู่
เพื่อหวังเปลี่ยนบ้านทั้ง สามร้อยเก้าสิบ หลังคาเรือนในชุมชนให้มีสีสันสดใส
ขณะที่อินโดนีเซียมีชุมชนแออัดที่ถูกปรับปรุงให้กลายเป็นที่ท่องเที่ยวในลักษณะนี้อยู่อีก สาม แห่ง
แต่ครูวิโดโดก็หวังว่ากัมปุงเปลังงีจะกลายเป็นหมู่บ้านสีรุ้งที่ใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซีย